มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะไปดูบรรยากาศการทยอยเข้ารายงานตัวของสวชุดใหม่ค่ะ
ที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะก็เริ่มทยอยไปรายงานตัวกันอย่างคึกคักค่ะ
เช่นพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นายแพทย์ธิรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะอดีตรัฐมนตรี
พลเอกวรพงศ์สง่าเนธพลเอกอักษราเกิดผลพลเอกอู๊ดเบื้องบน
นายคำนวณสิทธิสมานนายวัญชัยสอนสิริ
แล้วก็มีการตอบคำถามถึงเสียงวิจารณ์ด้วยนะคะที่มีการเปรียบว่าสวชุดนี้เป็นสภาเครือญาติเนี่ยค่ะ
ในวัญชัยก็บอกว่าถ้าจะมองว่าการแต่งตั้งสวเป็นการต่างตอบแทน
ได้เลือกมาจากคนที่มีความรู้ความสามารถก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนอะไรก็แล้วแต่นั้น
มีความรู้มีความสามารถหรือเปล่า แต่ถ้าจะตอบแทนแล้วเป็นคนไม่ได้มีความรู้ไม่มีความสามารถ
ผมว่าอย่างนี้มันก็ก็น่าวิพากษ์วิจารณ์ แต่ถ้าตอบแทนแล้วเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนทำงานเนี่ยเขาก็ต้องเอาคนที่ในลักษณะที่รู้ใจและทำงานไปด้วยกันได้
ขณะที่นายพรเพชรวิชิตชนชัยอดีตประธานสนชนะครับซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาคนใหม่นะฮะว่าที่ประธานวุฒิด้วยนะฮะ
ตามคาดเนี่ยนะครับได้ชี้แจงในฐานะเป็นอดีตประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เกี่ยวกับกรณีพลเอกปรีชาจันโอชาน้องชายของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะ
หัวหน้าคณะคอสชที่ได้รับแต่งตั้งเป็นสวชุดใหม่ด้วย ค่ะ
แล้วก็เคยมีประวัติตอนเป็นสนชว่าโอ้โหขาดประชุมเยอะมากแบบนี้นะครับ
นายพรเพชรในฐานะอดีตประธานสนชบอกว่า
ที่ผ่านมาสนชมีการประชุมทั้งหมดสามร้อยแปดสิบเจ็ดครั้ง
พลเอกปรีชามาร่วมประชุมสามร้อยสี่สิบเอ็ดครั้งลาประชุมไปสี่สิบหกครั้ง
ในการลงมติทั้งหมดของสนชที่ผ่านมานะครับ
มีการลงมติทั้งหมด เจ็ดพันแปดสิบห้า ครั้ง
พลเอกปรีชามาลงมติ ห้าพันเก้าสิบเจ็ด ครั้งไม่ได้ลงมติ สองพัน ครั้ง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงที่เป็นประหลัดกระทรวงกลาโหม
แต่หลังจากนั้นหลังพ้นตำแหน่งประหลัดกระทรวงกลาโหมก็ถือว่า
มีการพัฒนาที่ดีขึ้นอันนี้ท่านพรเพชรบอกนะครับ
พร้อมกับยืนยันว่าที่ออกมาชี้แจงผลการทำงานของพลเอกปรีชา
ไม่ได้มาชี้แจงแทนใครแต่ต้องการมาชี้แจงในฐานะที่เป็นอดีต
ผู้บังคับบัญชาของพลเอกปรีชาสังคมจะได้เข้าใจเรื่องการทำงาน
ส่วนเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับสวชุดนี้นะคะ
ว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันอะไรแบบนี้นะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็ออกมาตอบคำถามนะคะ
อย่าติติงกันให้มากนักอย่ารังเกียจทหารให้มากนักนะคะ
กรณีน้องชายตัวเองพลเอกปรีชาก็มีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
แล้วถ้าได้กลับมาเป็นนายกอีกครั้งจะทำให้ดีกว่าเดิม
แต่ไม่อยากให้มาคาดการณ์กันไปก่อน

ทำงานมาห้าปีไม่รู้จักเหรอเธอไม่รู้จักฉันเหรอ เออรู้จักแล้วทำไมต้องคนเก่าอะ ฉันก็คนเก่า
วันนี้พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งเป็นประธานคัดเลือกสวนะฮะกล่าวถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า
สมาชิกวุฒิสภาชุดนี้ส่วนใหญ่เป็นบุคคลใกล้ชิดคอสช.
แล้วก็ส่วนใหญ่มาจากทหารหรือว่าอดีต ผู้ที่เป็นทหารเกษียณเนี่ยนะครับ
พลเอกประวิทย์บอกว่าจะน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ
ไม่น่าเชื่อถือเนี่ยก็อยู่ที่การทำงานนะครับเชื่อว่าส่วนใหญ่ทำงานกันได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเคยทำงานออกกฎหมายมานะครับและมีคนใกล้ชิดตัวเองเพียงแค่สองสามคนเท่านั้น
ที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารหกส่วนน้องชายก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะ
พลเอกประวิทย์บอกนะครับที่เป็นน้องชายตัวเองแล้วมาเป็นสว
ค่ะ ปิดท้ายกันที่บรรยากาศที่พรรคประชาธิปัตย์วันนี้ค่ะ
ได้หัวหน้าพักคนใหม่แล้วนะคะ คือนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ
ได้รับเสียงโหวตจากสสอดีตสสอดีตรัฐมนตรีผู้บริหารท้องถิ่น
ตัวแทนสาขาพักในการจัดประชุมใหญ่วิสามันเลือกหัวหน้าพักนะคะ
คะแนนก็ทิ้งห่างผู้ท้าชิงอีกสามคนนะคะ ในพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
กรจติกะวนิชในอภิรักษ์โกสโยธิน คุณจุรินทร์เนี่ยโอ้โห
พอรู้ว่าตัวเองได้เป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คนใหม่ก็น้ำตาไหลด้วยความดีใจนะคะ
ครับ ส่วนเลขาธิการพรรคค่ะได้แก่นายเฉลิมชัยศรีอ่อน
อดีตสสประจวบคิรีขันธ์ขณะที่กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มที่สนับสนุนนายจุรินเกือบทั้งหมดไม่มีสามรายชื่อ
ผู้ชิงตำแหน่งหัวหน้าพักนะคะรองหัวหน้าพักในแต่ละภาคค่ะ
นายนราพัฒน์แก้วทองดูแลงานภาคเหนือ
นายชัยยศจิระเมธากรรองหัวหน้าพักดูแลภาคอีสาน
นายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพักดูแลงานภาคกลาง
นายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าพักดูแลงานภาคใต้
นายองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคดูแลงานกรุงเทพค่ะ
ครับ ก็ต้องจับตาต่อไปนะฮะว่ากรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์
จะมีมติอย่างไรเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล

ส่วนภูมิใจไทยนัดฟังท่าที ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ